คุณผู้ชมครับ คนไทยในต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะในซานฟรานซิสโกในสหรัฐอเมริกานั้นได้จัดกิจกรรมทอล์กโชว์เทิดพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ครับ ในช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หรือว่าในช่วงเช้าตามเวลาในประเทศไทย
ติดตามกับคุณจอมพลดาวสุโขรายงานจากพื้นที่ซานฟรานซิสโกครับ
นี่เป็นกิจกรรมท็อกโชว์เทิดพระเกียรติเวทีสุดท้ายก่อนเดินทางกลับไทย
แม้การเดินทางมาที่ซานฟรานซิสโกจะมีอุปสรรคจากสภาพอากาศ
จนทำให้กิจกรรมท็อกโชว์ล่าช้าไปหลายชั่วโมง
แต่หลายคนก็ยังเฝ้ารอที่จะฟัง
เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ซึ่งทุกคนรวมทั้งคุณนรณีลิเทิล

ไม่ผิดหวังกับการรอคอย
คุ้มค่าค่ะตอนแรกก็คิดว่าจะเริ่ม

แต่ว่า เข้าใจว่า น้องเบสติดหิมะอยู่ที่ชิคาโก
แต่พวกเราทุกคนก็รอคอยค่ะ
แล้วคิดว่าคุ้มค่ามากกับการที่รอคอย
คุณเจือรัตนพันธ์อดีตนายกสมาคมไทย

ในฐานะผู้ประสานงานกิจกรรมท็อกโชว์เทิดพระเกียรติ
ยอมรับว่าที่ผ่านมามีแรงเสียดทาน
และอุปสรรคมากมายในการจัดงานนี้
แต่ก็เชื่อมั่นในการทำกิจกรรมนี้
เพราะเป็นการทำถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

มีกระแสเสียดทานพอสมควร

เราคิดว่าเป็นคนบางส่วนเท่านั้นเอง
ที่สร้างกระแสขึ้นมาแต่บางเราบอกว่าเราไม่กลัว
ถ้าสิ่งไหนเราทำเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ในหลวง

โดยการทอล์กโชว์ตลอดช่วงเวลาเกือบ๑ชั่วโมง
คุณเบสได้ขอให้คนไทยในต่างแดน

ส่งกำลังใจและความจงรักพักดี

ซึ่งถือเป็นมรดกที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
มอบให้กับประสบกรณิกรชาวไทย
ภายในงานยังมีตัวแทนคนไทยภาคเหนือภาคใต้
รวมทั้งภาคอีสานที่มาอยู่ในซานฟานซิสโก
เดินทางมารับฟังและให้กำลังใจคุณเบส

ซึ่งเป็นคนอีสานจากจังหวัดอุดรธานี
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีโดยระบุถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ถึงคำพูดต่อคนอีสานของคุณเบสก่อนหน้านี้ว่า
การมาฟังในวันนี้ทำให้เข้าใจเจตนาของคุณเบส
ในการพูดถึงคนอีสานในตอนนั้นมากขึ้น
มันยิ่งมันยิ่งมันยิ่งมีความรู้สึกว่า
ที่เขาทำที่เขาพูดทุกอย่างนี่คือมันตอกย้ำว่า

แล้วก็เราเราเข้าใจถึงแม้เราจะคิดว่าเราไต่ตองมาก่อน
แต่เรายังเข้าใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ขณะที่คุณเบสเปิดเผยกับไทยรัฐทีวี
หลังเสร็จสิ้นกิจกรรมท็อกโชว์ที่ซานฟรานซิสโก
ซึ่งถือเป็นกิจกรรมสุดท้ายก่อนกลับไทยว่า
ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งให้คนไทยในสาวรัฐ
ระลึกถึงความสำคัญของการจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา พระมหากษัตริย์
การที่เราได้มาที่นี่ทำให้ลูกหลาน
ทำให้คนที่อยู่ที่นี่ ได้ระลึกนึกถึงว่า
ไม่ว่าคุณจะอยู่พื้นที่ใดบนโลกใบนี้
การยืนเคียงข้างชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

คุณเบสยังได้กล่าวขอบคุณทีมงานทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

คือชุมชนคนไทยที่มีบทบาทในการจัดงาน
ทั้งในลอสแอนเจลิส ลาสเวกัส ชิคาโก

ที่ทำให้เธอได้มีโอกาสมาจัดกิจกรรมทอล์กโชว์เทิดพระเกียรติ
ในแผ่นดินที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกา